จากเหตุซึนามิพัดถล่มญี่ปุ่นเมื่อ ห้า ปีก่อน
นอกจากที่คลื่นยักษ์จะทำลายบ้านเรือน
แล้วก็พรากชีวิตคนไปจำนวนมากจมหายไปกับคลื่นแล้ว
รากเง่าทางวัฒนธรรมบางส่วนก็ถูกกลืนหายไปด้วยเช่นกันนะครับ
เหมือนกับโรงงานผลิตซอสถั่วเหลืองสูตรเก่าแก่

นอกจากตัวโรงงานจะถูกทำลาย
สึนามิยังพัดเอาสูตรที่รักษาสืบทอดกันมากว่า สองร้อยห้าสิบ ปีหายไปด้วยครับ
นั่นก็ทำให้ซอสถั่วเหลืองหรือว่าโชยุ
เรื่องชื่อเกือบจะสิ้นชื่อไปตลอดกาล
แต่ว่าด้วยความไม่ยอดท้อและความตั้งใจดี

ที่ต้องการช่วยเหลือคนงานและคนในพื้นที่ที่ประสบภัย
ก็ทำให้สามารถกู้สูตรเด็ดของซอสถั่วเหลืองนี้กลับมาได้ราวปาฏิหาริย์
ท่ามกลางการเอาใจช่วยของคนญี่ปุ่นจำนวนมากครับ
ซอสถั่วเหลืองยี่ห้อมิราเคิลนี้เป็นซอสถั่วเหลืองสูตรดั้งเดิมของญี่ปุ่น
ที่ต้องหยุดการผลิตไปหลังซึนามิ
ขณะนั้นคนงานในโรงงานต่างหนีขึ้นเขาเอาชีวิตรอด
และต้องมองดูโรงงานพังเสียหายไปพร้อมกับสูตรลับของการหมักซอส
สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน

บริษัทเก่าแก่ที่ก่อตั้งเกือบ สองร้อยสิบ ปี น่าจะต้องปิดกิจการไปตลอดกาล
ทายาทรุ่นที่เก้าของตระกูลละความพยายาม
เพราะแม้ตัวโรงงานและสายการผลิตจะเสียหายจนไม่สามารถผลิตได้
แต่เขายังคงรักษามรดกของตระกูลไว้อย่างสุดความสามารถ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงต่อไปโดยให้ไปทำงาน
แจกจ่ายอาหารและเสื้อผ้าให้แก่ผู้ประสบภัยสึนามิ เพราะเขาเชื่อว่าหากปล่อยให้คนเหล่านี้ไม่มีงานทำ
จะทำให้พวกเขาหมดพลังใจไปด้วย
โคโนบอกว่าเขาพยายามคิดหาหนทางมาตลอดว่าจะทำอย่างไร
ให้ครอบครัวของเขาและคนงานทั้งหมดสามารถอยู่รอดได้ไปพร้อมกัน
รวมถึงหาทางเปิดโรงงานใหม่อีกครั้ง
แต่ยังคงติดปัญหาที่ว่าจะไปหาสูตรดั้งเดิมได้จากที่ไหน
แต่แล้วก็เหมือนเป็นปฏิหารเพราะสูตรหมักซอสที่โคโนะเคยบริจาคให้แก่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เพื่อนำไปค้นคว้าวิจัยหาทางต่อสู้กับโรคมะเร็ง
ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ภายในตู้เก็บ
ทั้งๆที่ตัวอาคารวิจัยหลังดังกล่าว พังพินาศเพราะสึนามิเช่นกัน
เมื่อโคโนะได้รับการแจ้งข่าวดีนี้จากเจ้าหน้าที่ห้องวิจัย
เขาก็รู้แล้วว่าซอสสูตรดั้งเดิมนี้จะยังคงมีสืบทอดต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลาน
ไม่นานนักบริษัทยากิซาวะก็กลับมาวางจำหน่ายซอสถั่วเหลืองอีกครั้ง
แต่ต้องอาศัยโรงงานอื่นเป็นผู้ผลิต
จนกระทั่งโคโนะสร้างโรงงานแห่งใหม่ในเมืองใกล้เคียงที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสึนามิ
ทำให้สายการผลิตต่างๆกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง
ซอสมิราเคิลที่ทำจากถั่วเหลืองและข้าวสาลีต้องตั้งวางรอเวลาถึงสองปี
จึงจะสามารถวางจำหน่ายได้อีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนปีก่อน
โทโมโอโยชิดะผู้จัดการโรงงานยากิสวะเล่าว่า สอง ปีที่ผ่านมาเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเจ็บปวด
กว่าจะกลับมาผลิตซอสนี้ได้อีกครั้ง แต่มันก็ทำให้พวกเขามีความสุขมาก เมื่อทุกอย่างประสบความสำเร็จ
และนี่คือร้านอาหารปลาดิบที่ยังคงเปิดกิจการหลังซึนามิ
และเป็นลูกค้าประจำของซอสถั่วเหลืองมิราเคิลมาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์ 醤油が戻る。
มาโมรุ อารากิเจ้าของ ร้านวัย สี่สิบ เอ็ดปีเล่าว่า ซอสเจ้านี้ไม่หวานเกินไป และรสชาติกลมกล่อม เหมาะกับการทานกับปลาดิบ 料理をちゃんと 戻 ることができた っていうことが。
เขาไม่แปลกใจที่ซอสนี้กลับมาได้อีกครั้ง เหมือนกับที่เขายังคงทำอาหารที่เขารัก เพื่อเสิร์ฟให้แก่ลูกค้า และซอสนี้จะช่วยเติมเต็มรสชาติอาหารของเขาให้สมบูรณ์เหมือนเดิม และแม้ว่าบริษัทจะยังคงขาด
ทุน แต่ยอดขายก็ดีวันดีคืน และสูงขึ้นราวร้อยละเจ็ดสิบจากช่วงก่อนสึนามิ รวมทั้งยังพบช่องทางการจำหน่ายใหม่ นั่นก็คือการขายตรงให้แก่ลูกค้า
นอกจากนี้ยังมีลูกค้าจำนวนมากที่ส่งกำลังใจ โดยบางรายส่งจดหมายแนบมากับซอสที่เคยมีแล้วกำชับว่า อย่าลืมรสชาติซอสแบบนี้
แม้ว่าบางสิ่งจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้ อย่างคนงานในโรงงานอย่างน้อย หก คน ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัว
แต่ชาวเมืองนี้ก็ได้แต่หวังว่าน้ำในทะเลจะยังคงสงบเหมือนเช่นทุกวัน และจะสงบแบบนี้ไปอีกตราบนานเท่านาน จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน